เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พิศนุโลกค่ะมีคนบอกว่า
เห็นลุงคนหนึ่งนะคะยืนแกะกล่องระบบไฟ
คนก็ผ่านไปผ่านมาตรงนั้นแต่ลุงคนนี้ก็ไม่สนใจค่ะ
นี่คือนี่คือภาพที่คนที่ผ่านไปผ่านมาเขาถ่ายคลิปเอาไว้
คือแน่นอนว่าตู้ไฟตรงนี้เนี่ยมันเป็นของสาธารณะนะคะ
แล้วคนก็บอกว่าเขาเห็นแบบนี้นะคะคุณน้ำหนึ่งนะคะ
บอกว่าคุณน้ำหนึ่งกับเพื่อนไปเดินออกกำลังกาย
หน้ามหาวิทยาลัยราชพัฒน์พิบูลสงครามส่วนวังจันทร์
ก็เห็นว่าคุณลุงคนนี้เนี่ยตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นเจ้าหน้าที่
หรือไม่ก็เป็นคนเอาข้าวมาเลี้ยงหมาจรจัดแถวนี้
แต่เขาบอกพอดูดีเนี่ยเหมือนไม่ใช่
เพราะว่าไม่มีอะไรบ่งบอกถึงความเป็นเจ้าหน้าที่เลย
คาดว่านะคะคาดว่าอาจจะเป็นคนเก็บของเก่าหรือเปล่านะคะ
แต่ว่านี่คือของสาธารณะแล้วเก็บไปแบบนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะ
เพราะตู้จ่ายไฟตรงนี้เนี่ยมีการใช้งานกันอยู่โดยทางราชพัฒน์
ศูนย์วัฒนธรรมเวลาจัดงานกิจกรรมอะไร
ก็จะมาพ่วงไฟจากตู้นี้แต่พอโดนเอาไปแบบนี้
ก็มีคำถามต่อไปล่ะค่ะว่าลุงเป็นใคร
แล้วทางคนที่เขาใช้งานก็ต้องหาของใหม่มาทดแทน